วันนี้นะคะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
สุริยุปราคาวงแหวน

หลายคนบอกว่าโอ๊ยห้ามออกไปโดนแสงนะ
แต่บางคนบอกว่าไม่สุริยุปราคาเนี่ยนานทีจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง

ปรากฏการณ์ครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมบางคนอาจจะเห็นบางคนอาจจะไม่เห็น
เขาเรียกกันว่าสุริยุปราคาวงแหวน
ก็คือการที่ดวงจันทร์นะคะอยู่ห่างจากโลก
จนมีขนาดปรากฏเล็กกว่าดวงอาทิตย์

คือมีลักษณะปรากฏคล้ายมีวงแหวนล้อมรอบอะค่ะคุณผู้

ซึ่งหลังจากปรากฏเมื่อวานนี้นะคะ
ถ้าใครพลาดนะคะไม่ได้ชมบอกเลยว่าเสียใจนะจ๊ะ

เพราะว่าสุริยุปราคาที่เห็นเนี่ยที่เห็นในประเทศไทยเนี่ยนะ
คุณจะเห็นครั้งถัดไปเนี่ยต้องรอกันถึงโอ้โห ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อะค่ะคุณ

รอไปเถอะเจ็ดปีนะคะถึงจะมีโอกาสสังเกตเห็นสุริยุปราคาในเมืองไทยได้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า
แต่ละคนที่เขาออกไปชมสุริยุปราคาเนี่ย
เขาต้องมีวิธียังไงบ้างในการชมนี่ค่ะ
อะไรอะ

วิธีการชมสุริยุปราคา
มันต้องดูกันแบบนี้ค่ะคุณ

มันจะฉีกกว้างอะไรขนาดนั้น

ไม่ได้บอกว่าใครออกไปดูสุริยุปราคาแล้วต้องทำท่านี้

เวลาคุณจะออกไปดูสุริยุปราคาเนี่ย

ในการสามารถมองได้
เพราะว่าไม่อย่างนั้นสายตาคุณจะเสียนะจ๊ะ

แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนก็แล้วกัน
แล้วนอกจากนี้คุณผู้ชมตามความเชื่อโบราณเนี่ยนะคะ

ชาวบ้านเขาจะพากันทำอะไรรู้ไหม อะไร

แต่ว่าเขาจะมาเคาะปี๊บ

เพื่อเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป
บางคนเขาเรียกตีเกาะเคาะปิ๊บ
อย่างที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยค่ะ

ให้เกิดเสียงดังเดินเคาะเคาะเคาะเคาะ

โอ้ยโดนอะไรคะ?

บางคนเขาบอกว่าทำกันแบบนี้มาหลายชั่วอายุคนแล้ว

ความเชื่อของชาวโบราณเขานะคะ
เชื่อว่าเด็กสมัยนี้อาจจะยังไม่เคยเห็นนะ

เสาบ้านเข้าของเครื่องใช้ภายในบ้าน
เป็นการปลุกบ้านให้ตื่นค่ะ

ไล่ราหูดวงจันทร์ที่กินดวงอาทิตย์อยู่

ราหูเนี่ยมากินดวงอาทิตย์
คล้ายกับว่าจะให้คลายดวงอาทิตย์ออกมาสักทีนึง
เพื่อเป็นการขับไล่สิ่งที่มันไม่ดีออกไป
แล้วก็กวักแต่สิ่งดีนำ
ริญงอกงามให้บ้านเราอยู่เย็นเป็นสุขนะ
ก็ตามความเชื่อของชาวโบราณเขา
คุณยายยังบอกอีกด้วยว่าทุกครั้งที่เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาขึ้น

เดินเคาะเคาะไม่ได้ไล่จิ้งจกตุ๊กแกนะคะ
แต่ว่าทำแบบนี้คุณยายเองก็เคาะมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เพราะว่าพ่อคุณพ่อคุณแม่ของคุณยายเนี่ยก็ทำให้ดู
จนตอนนี้คุณยายบอกอายุเกาะแปดสิบเจ็ดปีแล้ว
แล้วถ้าเกิดสุริยุปราคาขึ้นอีกเจ็ดปีข้างหน้า
คุณยายก็จะออกมาเคาะอยู่แบบนี้

ก็ต้องมาเคาะให้คลายเนี่ยคลายเดือนคลายตะวันออกมา

บางคนก็เชื่ออย่างนั้นไงว่าอย่าออกไปนะมันไม่ดี

มันก็แล้วแต่ไงความเชื่อ คุณ คือผมมันมีธุระไง ก็แล้วแต่คุณก็ออก